ติดตามความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของนายธวัชชัยอนุกูลกันต่อนะครับ
ถ้าเกิดนับจากวันที่เสียชีวิตช่วงดึกของประมาณ สามสิบ สิงหาคม
มาถึงวันนี้กว่า ยี่สิบ วันแล้วนะครับคุณผู้ชม
ในกระบวนการพิสูจน์ทราบสาเหตุการเสียชีวิตนั้น
รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมย้ำนะครับว่า
จะเชื่อถือและจะมั่นใจได้อย่างแน่นอน
กับผลสรุปทางนิติวิทยาศาสตร์น่าจะคลายข้อสงสัยได้ครับ
ส่วนคณะกรรมการสอบสวนซึ่งตั้งขึ้นมาในการพิสูจน์ทราบชุดที่สองนี้
เบื้องต้นบอกว่าจะไม่ใช้วิธีการผ่า
หลังจากการประชุมคณะกรรมการสืบสวนหาข้อเท็จจริงกรณีการเสียชีวิตของนายธวัชชัยอนุกูล
อดีตเจ้าหน้าที่กรมที่ดินจังหวัดพังงา
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีทุจริตที่ดินในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตและจังหวัดพังงา
มูลค่ารวมกว่าหมื่นล้านบาทนะครับ
ซึ่งเป็นการจัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมาพิสูจน์สาเหตุการเสียชีวิตเป็นครั้งที่สองชุดนี้
โดยนายวิสิต วิสิตสรอัตอธิบดีกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน
ในฐานะประธานของคณะกรรมการเปิดเผยบอกว่า
ที่ประชุมมีมติว่ายังไม่จำเป็นต้องผ่าชันสูตรศพของนายธวัชชัยเป็นครั้งที่สอง
และที่ประชุมนั้นก็มอบหมายให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะครับ
เพื่อดูโครงสร้างของกระดูกทั้งหมดของผู้ตาย
ถ้าหากว่าผลการสแกนสามารถจะไปตอบคำถาม
ประเด็นข้อสงสัยของกรรมการได้
ถ้าตอบได้ชัดได้เคลียร์ไม่มีความจำเป็นต้องผ่าศพอีกครั้งครับ
นี่คือสิ่งที่คณะกรรมการได้มีการพิจารณากันนะครับ
ซึ่งก็จะเริ่มกระบวนการนี้ในสุดสัปดาห์นี้ครับ
ศุกร์ ยี่สิบสาม กันยายน และคาดว่าจะทราบผลคืออังคาร ยี่สิบเจ็ด กันยายน
ส่วนกรณีเรื่องอาการตับแตกของนายธวัชชัยนะครับ
ด้านประธานของคณะกรรมการบอกว่าทางคณะกรรมการเอง มีข้อสรุปเกี่ยวกับสาเหตุแล้ว
แต่ขณะนี้อยู่ระหว่างการแปลผลทางการแพทย์ คาดว่าต้องใช้เวลาในระยะหนึ่ง
และวันอังคารหน้าครับ ยี่สิบเจ็ด กันยายนก็จะมีการนัดประชุมคณะกรรมการอีกครั้ง
เป็นช่วงเวลาประจวบเหมาะพอดีนะครับที่จะมีการพิสูจน์ทราบแล้วก็ผลการทำซีทีสแกนนั้นจะออกมาในสัปดาห์หน้าพอดี
วันอังคาร ยี่สิบเจ็ด เนี่ยจะพิจารณาผลซีทีสแกนด้วย และสรุปสาเหตุอาการตับแตกด้วย
ด้านของแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ครับอดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ กระทรวงยุติธรรม ในฐานะที่ปรึกษาคณะกรรมการ
ซึ่งเดินทางมาเข้าร่วมประชุมนั้นบอกว่าได้รับรายงานการเสียชีวิตแล้วนะครับแต่ยังมีข้อสงสัยก็คือบริเวณรอยช้ำที่คอซึ่งก็จะต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดว่ารอยช้ำนั้นรุนแรงขนาดไหน
เบื้องต้นยังไม่สามารถระบุได้ว่าการเสียชีวิตของนายธวัชชัย จะเป็นการผูกคอตายเอง หรือถูกฆาตกรรม เพราะทุกอย่างต้องวิเคราะห์
บ้างนะครับพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา พูดถึงการดำเนินงานของคณะกรรมการในชุดนี้
บอกว่าจะไม่เร่งรัดการทำงานของคณะกรรมการเพื่อให้งานนี้เสร็จโดยเร็ว
เพราะเข้าใจว่าคดีนี้ต้องใช้ผลทางนิติวิทยาศาสตร์
ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการคลี่คลายความสงสัยในคดีนี้
แล้วก็เชื่อว่าหลักฐานทางการแพทย์จะสามารถอธิบายข้อสงสัยทุกประเด็นได้นะครับ
พร้อมทั้งกำชับให้ดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
หากถ้าว่ามีรายใดไปเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด
ต้องลงโทษทางวินัยและอาญาไม่ละเว้น ซึ่งเรื่องนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติม